เริ่มกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรอบวันเช่นเคยนะครับ

มีหนุ่มคนหนึ่งขับรถบรรทุกถังแก๊สครับ

ระหว่างทางประสบอุบัติเหตุไปชนท้ายกับรถบรรทุก
ซึ่งบรรทุกน้ำยางมากำลังจะเลี้ยวเข้าโรงงานครับ
ส่งผลให้ถังแก๊สนั้นกระเด็นทะลุกระจก
แล้วก็ไปโดนศีรษะของคนขับกระบะจนบาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นครับ

บนถนนกาญจนวนิชตำบลสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา

หลังถังแก๊สที่ขนมาทะลุกระจกเข้าไปในห้องโดยสาร
กระแทกศีรษะจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนรถพ่วงได้รับความเสียหายท้ายรถเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
นายสุรสิทธิ์แก้วเอียดอายุ สามสิบสี่ ปีคนขับรถพ่วงระบุว่ากำลังจะเลี้ยวเข้าโรงงาน
จู่ได้ยินเสียงรถกระบาดที่ขับตามหลังมาด้วยความเร็วเบรกจากระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
และพุ่งชนท้ายรถพ่วงอย่างแรงเจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์หลุดโค้งชนรั้วอู่ซ่อมรถในพื้นที่หมู่สองตำบลน้ำชำอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายเจริญสุขสดอายุห้าสิบเอ็ดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
หัวน็อตที่ติดอยู่กับเสาแทงเข้าที่บริเวณหน้าผากอาการสาหัส รถจักรยานยนต์และรั้วได้รับความเสียหาย
คนงานอู่ซ่อมรถที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุประสานกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
อีกรายที่จังหวัดแพร่เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักหลุดโค้งชนราวกั้นขอบทางบริเวณทางโค้งแม่ยางร้องตำบลแม่ยางร้องอำเภอร้องกวาง
ทำให้รถพังยับเยินภายในรถพบผู้เสียชีวิตสองศพและบาดเจ็บอีกสี่คนกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าทั้งหมดเป็นชาวเขาเผ่ามงจากจังหวัดน่านกำลังขับรถกระบะไปตัดกระหล่ำที่สวนอำเภอสอง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับมีอาการหลับในทำให้รถชนราวกั้นขอบทางแล้วถลายไปไกลกว่า สามสิบ เมตร
คนนั่งหลังกระเด็นตกจากรถเสียชีวิตคาที่สองศพ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะรถกระบะคันหนึ่งขับไปตามถนนในตัวเมืองอำนาจเจริญ
แต่พอมาถึงสะพานลอยคนข้าม หน้าโรงเรียนบอบุโปโลมูซีตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
จู่ก็มีก้อนอิดขนาดใหญ่ตกลงมากระแทกกระจกหน้ารถฝั่งคนขับแตกเป็นรูโว
เพราะดีที่รถไม่เสียหลักและเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุเจ้าของรถกระบะ
นำคลิปหลักฐานเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองอำนาจเจริญ
ตอนนั้น โอ้ตกใจอยู่ครับเฮ็ดจักเฮ็ดหยังบ่ออกเลยครับคิดหยังบ่ออกเลย ที่ที่แบบจ้องทำลายเฮาอยู่อะ บ่บ่มีครับบ่มี อืม น่าจะเป็นพวกกลุ่มวัยรุ่นที่แบบคึกคะนอง น่ะผมก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นกลุ่มใดนะครับ ทางนี้ชุดสืบสวนสภ.เมืองอำนาจเจริญกำลังเร่งติดตามตัวผู้กระทำผิด